แบบนี้ก็ตกใจสิมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง

อุบัติเหตุแน่เลยอะรถทับคนเหรอ น้อง ทำอะไรอะ หลับ
ไม่ได้เป็นไรนะ พอดีมีคนโทรหาผมว่าน้องถูกรถทับอยู่ เขาขับรถผ่าน
เขานึกว่ารถคันนี้มาทับร่างน้องอยู่ ผมไม่มีตังค์ตังค์ผมไม่มีตังค์ซื้อกาแฟ ไม่มีตังค์ซื้อกาแฟของรถของริมถนนนั้น โอ้คนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นภาพนี้
ใครจะไม่โทรแจ้งกู้ภัยพี่เบิร์ต

แล้วมันมาจอดอยู่ตรงริมถนนแบบนี้กลัวกลัวเหลือเกิน
คือภาพนี้ถ้าเป็นพี่เนี่ย
ที่จะบอกว่าไงรู้ป่ะ
สงสัยมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเอาเนี้ย ต้องหลายสายนะฮะ ว่า
แล้วคนติดอยู่ใต้ท้องแล้วคนขี่หนีไป
ใครก็คิดแบบนี้ไง
แต่โอ๊ยเมื่อกี้ถามเปล่าเปล่าครับ
ผมไม่ได้เป็นอะไรครับผมจะหลับในก็เลยมานอน
ใต้ท้องรถตัวเองแบบนี้
นักข่าวลงไปตรวจสอบค่ะคุณผู้ชม
ตรงนี้เป็นถนนสุขุมวิทย์
ขาเข้าสัตหีบช่วงปากซอยเทศบาล ยี่สิบสอง
ที่สัตหีบชนบุรีเนี่ยนะซึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ
แล้วพอนักข่าวไปตรวจสอบเอ้าไม่ใช่อุบัติเหตุ
ผู้ชายคนนี้เขามีอาชีพเก็บของเก่า
จอดรถข้างทางจะนอนหลับจะงีบ
เข้าไปนอนใต้ท้องรถนี่แหละเพราะว่าแดดมันร้อนไง

ก็เลยต้องมานอนใต้ท้องรถใต้ส่วนพ่วงข้างนี่แหละ

นี่คือนายอนุชาชื่นวงค่ะหรือว่านายน้อยอายุสี่สิบสองปีนะคะ
นายน้อยอนุชาเนี่ยคือเขาบอกว่าเมื่อก่อนผมเป็นทหารเกณฑ์นะ
ผมเคยได้รางวัลพลทหารดีเด่นกองทัพบกผลัดสองทับ
สี่ห้า สังกัดกองพันทหารราบโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
ที่จังหวัดนครนายกเป็นคนนครนายกไง
พอหลังจากปลดประจำการก็ออกมาประกอบอาชีพ

แต่ว่าปัญหาทางการเงินแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ผมไปประสบอุบัติเหตุมา
แล้วร่างกายผมก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว
แต่ผมไม่อยากเป็นภาระครอบครัว
เอาไงดีนะขี่รถพ่วงข้างคู่ใจนั่นแหละ
ระเวนเก็บของเก่าขายในพื้นที่ชนบุรีพื้นที่ระยอง
คุณน้อยอนุชาบอกว่าค่ำไหนนอนนั่น

ผมกลัวว่าตัวผมเองจะหลับใน
แล้วถ้าเกิดผมฝืนขับต่อไปนี่มันเกิดอุบัติเหตุไง

เมื่อกี้ที่พี่เขาบอกว่าไม่มีตังค์ซื้อกาแฟ
ก็มีตังค์อยู่สองบาทติดตัวแบบนี้ค่ะ
ลองฟังเขาดูค่ะ คือมีกำลังใจสู้ต่อครับ ครับ แล้วผมจะแบบถึงจะไม่มีอะไรทำก็จะจะทำที่ทำได้ที่ ทำ
ให้ดีไม่ไม่ลักเล็กขโมยน้อย ให้เขาให้เขาเอาไม่ให้ก็ไม่เอา มีความสุข ครับ มีความสุขไหมตอนนี้ โห นี่นักข่าวคุยกันกับพี่น้อยพี่น้อยอนุชานะนะ
ก็โอ้โหมีตังค์ติดตัวอยู่สองบาทแล้วควักกระเป๋าเองเลย

บาทจริง ใช่ทีนี้นักข่าวก็เลยควักตังค์ให้พันหนึ่งเลยอะ
บอกว่าพี่ พี่เก็บเอาไว้นะเผื่อเอาไปใช้เอาจะเดินทางไปไหน
เอาไปซื้อข้าวซื้อน้ำนี่มอบให้เลยนะคะ